กับแฟนเก่าไปคบกับแฟนใหม่
แต่พอคบกับแฟนใหม่ก็ไปเจอทำร้ายร่างกาย

บอกคบกับแฟนใหม่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา

ใจเลิกกับแฟนใหม่กลับไปคบกับแฟนเก่าเหมือนเดิม
แต่แฟนใหม่ไม่ยอมราวี
จะเอาเรื่องโอ้โหมีการแบบ

แฟนใหม่คนนี้ไปเจอผู้หญิงคนนี้
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของแฟนเก่า

แล้วก็ลงไปทำร้ายด้วยการใช้มีดฟันเข้าไปหลายครั้งทีเดียว
แล้วกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่เขาขับตาม
เขาจับภาพไปได้ไปชมคลิปเลยฮะ ช่วงหลังช่วงหลังแขนและลำตัว บริเวณ แขนและ ลำตัว ทราบชื่อในเวลาต่อมาคือ
ต่อมา คือ นายอะไร
อืม
สอบถาม สอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อไหม

นี่แหละครับ

คือนายวิรสักบุญธนาวงศ์กับนายนเรศพุทธิมาต่างฝ่ายต่างสู้
เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิทย์บริเวณหน้า
อุตสาหกรรมภาคเก้าหมู่หนึ่งตะบนห้วยกะปิอำเภอเมืองชนบุรี
การจราจรก็หนาแน่นนะคนก็เริ่มตกอกตกใจกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วที่มันน่าหวาดเสียวคุณผู้ชมลองดูในมือของผู้ชาย
คือทั้งคู่เนี่ยเขาแย่งมีดกันแล้วมีดเนี่ยมันยาวมากนะสังเกตดี
สุดท้ายเนี่ยผู้ชายสวมเสื้อสีดำแย่งมีดได้แล้วก็ฟันไปที่ศีรษะของอีกฝ่ายหนึ่งสามครั้ง
จนคนที่ถูกฟันเนี่ยล้มเลยฮะเสียการทรงตัวแล้วก็วิ่งหนีเลยครับ

มีมีกล้องอีกมุมหนึ่งมันเป็นกล้องหน้ารถจะเห็นว่าภาพเนี่ยแหม่เนี่ย
หมดแรงแล้วฮะคือสู้กันนานจนหมดแรงทั้งคู่เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงครึ่งของเมื่อวานนี้เองครับ
ตำรวจสพเสม็ดแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบนายวิรสักอายุ สี่สิบหก ปี ร้องโอดโอยคือมีมีดฟันทั่วร่างกาย
ค่ะเลือดอาบเลยอะค่ะ ใช่ฮะโอ้ศีรษะก็โดนไปสามทีนะครับ
ส่วนฝั่งคู่กรณีคือนายนเรศอายุสี่สิบสองก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ถูกฟันเข้าที่แขนก็ลำตัวกู้ภัยก็ประถมพยาบาลทั้งคู่
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อนะครับ ค่ะ ข้อมูลในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็รู้ว่าผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยมีแฟนคนเดียวกัน
อืมนะคะชื่อว่านางสาวน้ำพึ่งแก้วลานอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เธอเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเธอเล่าให้ฟังว่าผู้ชายเสื้อดำอะค่ะ
คือนายนเรศพุทธิมาเป็นแฟนเก่า ครับ
สาเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกันก็คือเรื่องของความหึงหวง
เพราะว่าเธอเนี่ยขอเลิกกับแฟนใหม่เพื่อจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า
แต่แฟนใหม่ไม่ยอมเลิกพยายามตามราวีเธอตลอด
บังเอิญไปเจอกัน แล้วก็เลยก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน

เพื่อให้คุณผู้ชมคลายความสงสัยถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้นะคะ
นางสาวน้ำพึ่งก็ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเธอคบกับนายนเรศแฟนเก่าก็ไม่ได้แต่งงานกันนะ
แต่ว่าก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาค่ะ หลังจากนั้นเลิกรากันไป ครับ
เธอก็ไปมีแฟนใหม่คือนายวีรศักดิ์ก็ตัดสินใจคบหาอยู่กินด้วยกันตั้งแต่ต้นปีนี้
คบกันมาต้นปีแต่ว่าระหว่างที่คบกับแฟนใหม่เนี่ย
ถูกแฟนใหม่ทุบตีเป็นประจำเธอทนไม่ไหวละก็เลยตัดสินใจขอเลิก
แล้วก็กลับไปคืนดีกับแฟนเก่า แฟนใหม่ก็เลยไม่พอใจอะสิ อืม
ช่วงอาทิตย์แรกที่เลิกกันเธอบอกว่าแฟนใหม่แบบไม่ยอมเลยอะ
ราวีโทรศัพท์ไปขู่จะทำร้ายร่างกายจะเอาน้ำกรดไปสาด
เคยเอาอุจจาระไปปลาใส่บ้านของแฟนเก่าเธอด้วยหลายครั้งด้วยนะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวเพราะคิดว่าเธอเนี่ยไปอยู่บ้านแฟนเก่า
จริงแล้วเธอไม่ได้ไปอยู่บ้านแฟนเก่าเธอไปอยู่กับแม่
ที่บ้านในอำเภอศรีราชา แฟนเก่าก็เล่าให้ฟังว่าถูกราวีเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรจนมาเจอเหตุการณ์นี้ ที่บังเอิญไปเจอกันกลางทางแบบนี้
เธอบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์ที่เธอกับแฟนเก่าเนี่ย
กำลังจะไปร้านขายของเก่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุนะ
รู้สึกว่าเหมือนกับมีคนปลาขวดอะไรสักอย่างใส่เธอเธอก็หันหลังไปดู
อ้าวแฟนใหม่นี่เอง ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ด้านหลัง
แล้วก็มาชนท้ายแล้วก็สู้กัน
จนเอามีดฟันกันอย่างที่เห็นในคลิปภาพคุณผู้ชม ก็มันก็มีขวดลอยมา มาเฉียวที่ท้ายทอยเนี่ยแล้วก็ไปแตก ไปไปชนตรง กั้นทางแตก ก็ว่าเสียงมาจากไหนก็หันไปดูนะคะหันดูรอบๆตัว
ก็เห็นเขามาประชันชิดที่ตูดรถแล้ว
ดูดรุ้นแล้วแล้วเขาก็อีกมือนึงเขาถือมีดด้วย
เขาบอกมึงจอดมึงจอดตอนนั้นแฟนแฟนเก่าก็บอกว่าให้ลงจากรถให้หนีไป
เราก็หนีไปอะค่ะ หลังจากนั้นทั้งสองคน ก็ตะลุมบอลกันแหละ
ไม่รู้ใครโดนกี่แผลอะไรยังไงพี่ไม่รู้แล้ว
จนตำรวจมาแล้วพี่ถึงจะออกมาพี่ก็ไปแอบอยู่แอบอยู่ฝั่งตรงข้ามอะอืม
ร้านขายของเก่าอะค่ะที่ไปแอบอยู่ตำรวจมาอะไรมา
พี่ก็ถึงออกมาดูแฟนว่าเป็นยังไงกันบ้างอืม
ก็เห็นเขาว่าฟันกันอะไรอย่างนี้เราถูกกระทำยังไงบ้างโอ้ถูกตี
ถูกด่าทุกวันทุกวัน เขาเอาแต่ใจคนใหม่นี่เอาแต่ใจ
ตักข้าวตักข้าวให้กินนี่ไม่ไม่ถูกใจนี่เขาเอาเท้าเนี่ย
ตวัดตวัดพาข้าวนะ ตวัดบอกว่าทอดไข่ไม่ฟู อืม
เขาหาเรื่องตีเราขนาดนี้คือเขาอารมณ์ฉุนเฉียวหรือเปล่า
เราไม่รู้เพราะเขา เล่นกัญชา เราก็ไม่รู้ตรงนั้นอีก
ตอนก่อนที่จะเลิกลากับแฟนใหม่เนี่ยได้บอกได้พูดคุย
ได้ตกลงกันดีดีก่อนไหม บอกบอกเขาก็บอกว่ามึงอย่าให้กูเจอ
มึงจะไปอยู่ไหนก็ได้ไม่ว่ากับผัวเก่าหรือกับใครก็ได้
ถ้ากูเจอมึงตายน้ำกดกูเตรียมไว้ทุกเมื่อ
ใส่กระเป๋าไว้ ทุกยี่สิบสี่ เขาบอก
ใช่เขาขู่แล้วเขาไม่คิดว่าเขาจะทำจริง
บาลมันก็มีขวดลอยมาจริงจริงแสดงว่าเขาพกไปจริงจริงอืม
แต่ไม่โดนล่ะก็โดนนิดนึงนี่ไหม้ก็น่าจะเป็นน้ำกรดจริงจริงนะ
เพราะว่ามันแค่นิดเดียวเองละอองละอองเองเนี่ย
มันก็ไหม้อย่างเงี้ย มันแสดงว่าเป็นน้ำกรดที่เหมือนที่เขาบอกกับเราจริง
ถ้าโดนเต็มก็คงจะเป็นเยอะเมื่อวาน
ก่อนที่จะตะลุมบอลกันเนี่ยโดนปลาขวดใส่ไปด้วยแล้วคาดว่าจะเป็นน้ำกรดด้วย
เธอบอกแบบนี้ นางสาวน้ำพึ่งก็บอกว่าคือไม่คาดคิดนะคะ ครับ
ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับตัวเองไม่คิดว่าแฟนใหม่จะกล้าทำอะไรแบบนี้
แต่เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้วจริงอยู่กับแฟนใหม่ไม่ได้แล้วอะค่ะ
ก็เลยอาศัยจังหวะที่แฟนใหม่ไปทำงานเก็บเสื้อผ้าขนข้าวขนของออกมาเลย
เพราะถ้าแฟนใหม่รู้ว่าเธอจะแบบเลิกจะหนีออกมาจากบ้านเนี่ยต้องถูกทำร้ายอีกแน่
เธอก็เลยอาศัยจังหวะที่แฟนใหม่ไม่อยู่ช่วงไปทำงาน แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือระหว่างที่คบกันกับแฟนใหม่เนี่ยนะ
เคยถูกทำร้ายด้วยการเอาหมวกกันน็อกตีเข้าไปที่หลัง เคยเอาหัวเธอโขกพื้น
เนี่ยสาเหตุก็เพราะเสียงดัง ทำให้เขาตื่น ก็เลย โมโหเอาหัวโขกพื้นอย่างเงี้ย อืม แห ม่
อืมอย่างนี้เป็นแฟนกันยังไงฮะโอ้โหผู้ชายนี่โหดร้ายเหลือเกินนะ
เมื่อสักครู่ที่เขาเล่าแค่ทอดไข่ไม่ฟูที่โดนเท้าเตะถาดข้าวกระจุยกระจายนี่ก็โอ้โหก็เกินไปแล้วนะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปถามเจ้าของคลิปหน่อยเนี่ยคนที่เขาเป็นเจ้าของรถที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยนะฮะ
สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ชื่อคุณบิ๊กครับคุณบิ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวบอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุเขากำลังกลับรถเพื่อจะไปห้างแห่งหนึ่ง
ก็เห็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อเคสอาร์ของชายหญิงคู่นึงเนี่ยเบี่ยงเข้ามาประกบทางขวาก็เลยชะลอรถเพื่อให้รถสองคนนี้เขาไปก่อน
นะฮะปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายอีกคนนึงก็คือแฟนใหม่เนี่ยนะฮะ
ขับตามไปไปปาดหน้ารถของของตนก่อนก่อนที่ชายคนขับเนี่ยจะตรงดิ่งเข้าไปหามอเตอร์ไซค์ของชายหญิงคู่นี้
แล้วก็นำเหล็กซึ่งมีลักษณะค่อนข้างที่จะเป็นแผ่นเหล็กบางยาวคล้ายกับมีดเนี่ยฟาดเข้าไปที่ชายหญิงคู่นี้
โดยตีเข้าไปที่บริเวณฝั่งของผู้ชายก่อนจนรถของฝ่ายหญิงชายคนนี้ล้มลงไป
แล้วเหตุการณ์ก็ชุลมุนขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปชายทั้งสองคนทำร้ายร่างกายกัน
แย่งอาวุธกันแย่งมีดกันพักใหญ่จนทำให้บาดเจ็บทั้งคู่ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์เคส
มาหลังรถล้มลงไปเธอก็วิ่งหนีกระโดดไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็ตรงกันกับคำให้การของเธอของน้ำพึ่งจึงทำให้เธอเนี่ยไม่เห็นอยู่ในคลิป
นะไปฟังเสียงคุณบิ๊กเล่าให้ฟังกันหน่อยฮะ มาถึงเขารถประกบข้างแล้วเขาก็
เอาเหล็กชี้แล้วเขาก็ฟันเอาเหล็กตีเข้าไปที่ที่ฝั่งผู้ชายครับ ผู้ชายที่มากันกับผู้หญิงครับครับ
ผู้หญิงหลังจากรถล้มเสร็จปุ๊บเขารีบปีนทางทางทางกั้นนะครับทางกั้น ระหว่างทางครับ
ทางเกาะเกาะกลางครับ ครับ จะมีเหล็กเหล็กกั้นผู้หญิงปีนแล้วก็วิ่งข้ามข้าม
อีกฝั่งหนึ่งก่อนเลยครับตั้งแต่รถล้มครับบาดเจ็บทั้งสองคนนะครับ
เพราะว่าเขาแยกอาวุธกันอยู่ นอกจากนี้คุณบิ๊กก็เล่าต่อนะครับว่า
พอเห็นท่าไม่ดีแล้วอ้าวตนเองจึงได้บอกแฟนที่นั่งมาด้วยเนี่ย
บันทึกภาพเหตุการณ์จากนั้นก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
ก่อนจะส่งคลิปนี้ให้กับตำรวจเป็นหลักฐานนะฮะทางด้านของร้อยตำรวจโทอนุพงศ์ดอกไม้
รองสารวัตรสอบสวนสพเสม็ดก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ทางพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเนี่ย
กำชับเลยบอกคดีนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ซึ่งคดีนี้ทั้งคู่เนี่ยถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชลบุรี
โดยทางด้านของแฟนเก่าแพทย์ต้องเย็บบาดแผลที่ถูกฟันที่แขน
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข็ม โหยาวมาก ส่วนแผลบริเวณหลังเย็บ สามสิบ เข็ม ค่ะ
ขณะที่ผู้ชายแฟนใหม่เนี่ยถูกฟันที่ศีรษะต้องเย็บรวมกว่าสองร้อยเข็ม
และรอจนกว่าทั้งคู่อาการดีขึ้นจึงจะสอบปากคำได้
เบื้องต้นทางด้านของแฟนเก่ายอมรับวันที่เกิดเหตุเขาพกมีดพกสั้นมาด้วยหนึ่งเล่ม
ส่วนมีดสแตนเลสที่ยาวที่เห็นในคลิปเนี่ยและหนังสติ๊กเนี่ยเป็นของแฟนใหม่
แต่เขายังไม่ยอมรับสารภาพว่าเป็นของเขาหรือเปล่าตำรวจเองก็ตั้งข้อหา
นะทั้งคู่เลยนะครับนั่นก็คือข้อหาทำร้ายผู้อื่น
ตัวนางสาวน้ำพึ่งตัวผู้หญิงเนี่ยนะคะก็บอ กว่าก็ไม่เคยเห็นนะว่ามีดเนี่ยเอามาจากไหนนะคะ ก็เลยคาดว่าแฟนใหม่เนี่ยน่าจะสะกดรอยตาม อืมอืม
เพราะว่าจำหน้าแฟนเก่าของเธอได้ด้วย
เธอก็เลยฝากบอกมากับนักข่าวของเราบอกว่า
ผู้ชายเนี่ยอย่าทำร้ายผู้หญิงนะเพราะ ผู้หญิงเขาทนไม่ไหวจริง อืม